สวัสดีค่ะ อุ้ยลองด้วยวันนี้ ข่าวใส่ไข่ สด ไม่ นั่น ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ให้เยอะ เอ้า
ก็หกโมงเช้าเจอเราอย่างแน่นอนค่ะไปจนถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียว
และแน่นอนค่ะแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐเลย

เขาต้องมีไงส่งดอกไม้กันแบบว่าพวกผู้สูงอายุ

โชคดีวันจันทร์ อร่อยมาก มีเต็มเลยอะรำคาญเหมือนกัน อุ้ยไม่รำคาญเขาเป็นความ
เป็นความเป็นความสุขดีเขาส่งให้ เรื่องดีพี่
พี่ส่งสิหนูส่งรูปไอ้ลูกหนูว่าอีสมเดชอะ

ฉันก็ว่างั้นน่ะน่ากลัวมากเลยตระกูลผี

มาดูข่าวพาดหัวเลยนะคะใหญ่สุดของวันนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะนี่เลยนะคะไม่ต้อง
พิพากษายืนดีกาพิพากษายืนจำคุก ยี่สิบ ปีสนธิลิ้มทองกุล
พร้อมพวกอีกสองนะคะคือตกแต่งบัญชี
เรื่องนี้ฟ้องร้องกันมาหลายปีแล้วเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ที่สารอาญารัชดาพิเศษได้อ่านคำพิพากษาในคดีคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดี
พนักงานอายการฝ่ายคดีเศรษฐกิจและทรัพยากรหนึ่ง
เป็นโจทย์ฟ้องนายสนทิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
พร้อมพวกอีกสามคนในฐานกระทำความผิดพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ
คือโจทย์นั้นฟ้องว่าจำเลยทั้งสี่ได้ร่วมกันทำสำเนารายงานการประชุม
ของกรรมการที่เป็นเท็จว่ามีมติให้บริษัทนั้น

จำเลยที่หนึ่งนั้นเป็นผู้ถือหุ้นให้กับธนาคารกรุงไทย
รวมทั้งหมด หก ครั้งจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
โดยไม่ได้ขออนุมัติและไม่ได้ขอมติจากที่ประชุมกรรมการบริษัท
คือบริษัทเขาเป็นมหาชนพี่ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่
ในวันที่ สามสิบ เมษายนเมื่อปี สามเก้า นะคะ แล้วก็ปี สี่หนึ่ง เนี่ยจำเลยทั้ง สี่
ยังร่วมกันยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงและตัดทอนทำบัญชีไม่ตรงกับความเป็นจริง
และไม่ได้นำภาระการค้ำประกันอันนี้
ซึ่งถือว่าเป็นรายการที่ทำให้รายได้ของบริษัทเมเนเจอร์นั้นมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะ
ซึ่งต้องไปแสดงในในงบประจำปีนั้น และต้องนำส่งตลาดหลักทรัพย์นั้นไม่ได้ส่งเลย
เพื่อลวงให้ผู้ถือหุ้นที่ขาดประโยชน์ที่จะได้รับ
แล้วก็เป็นการลวงให้นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ไม่ได้รับรู้ถึงการค้ำประกันหนี้ดังกล่าวก็คือลวงบัญชีลวงนั่นเอง
จึงพิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่งและสามเป็นเวลา แปดสิบห้า ปี
จำเลยที่สองนั้นนะคะห้าปีจำเลยที่สี่นะมีทั้งหมดสิบสามกระทงเลยนะคะ
ก็โดนไป หกสิบห้า ปี แต่ทั้งหมดนั้นรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
ที่เนี่ยเหลือ สี่สิบสอง ปี หก เดือนนะคะแต่โทษสูงสุดของการกระทำความผิดในฐานดังกล่าวนี้
กฎหมายกำหนดไว้สูงสุดได้ที่ ยี่สิบ ปี จึงลงโทษ ตามที่ที่กฎหมายกำหนดไว้
คือ ยี่สิบ ปี แต่จำเลยที่สองเนี่ยนี่คือนี่คือส่วนที่เป็นอุทธรณ์นะคุณ
พอมาถึงดีกา ท่านได้ตรวจสำนวนประชุมแล้วเห็นว่า
จำเลยที่ดีกาว่าการทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำกรรมเดียวนั้น
ปรากฏว่าไม่ใช่เพราะทำถึงหกกรัม
ในเวลาที่แตกต่างกันในเวลาหนึ่งปีไม่ได้ไม่ทำกรรมเดียวตามที่ได้ดีกามา
และมีจำนวนแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ฎีกาของจำเลยจึงฟังไม่ขึ้น ครับ
สารเห็นว่าบริษัทของจำเลยเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องมีหลักธรรมาภิบาล
หากกรรมการทำผิด เสียเองย่อมสร้างผลกระทบต่อบริษัท
ขณะที่การกระทำของจำเลยเป็นความผิดร้ายแรงส่งผลกระทบจำนวนมาก
ที่จำเลยอ้างถึงในคุณงามความดีนั้นไม่เพียงพอที่จะรอการลงโทษได้
สารดีกาจึงกล่าวว่าจำเลยนั้นฟังไม่ขึ้นที่ดีกามานะคะ
ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นชอบแล้วจึงพิพากษายืน
คุณสนธิพอ พอได้ฟังคำพิพากษาเสร็จแล้วเนี่ยก็โอบกอดให้กำลังใจผู้ที่เป็นจำเลยร่วมอีกสามคนนะฮะ
แล้วก็เดินออกมาโทรศัพท์จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไปเนี่ยตรงใต้ถุนศาลเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงเวลา สิบเอ็ด โมงเนี่ยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ควบคุมตัวนายสนธิลิ้มทองกุล
เพื่อส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ส่วนผู้หญิงก็ส่งไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
ส่วนจำเลยที่สองรู้สึกว่าจะโดนแค่สองปีกว่า เขาไม่อุทธรณ์ด้วยนะครับ ใช่อันนั้นเขาไม่ได้อุทธรณ์ เขาไม่ได้อุทธรณ์ก็เลยเป็นอย่างนี้ ออกมาเก้าสิบเลยนะ เมื่อเช้าฝนตกนะ ตั้งแต่เมื่อคืนไหมคะ ใช่เมื่อคืนเมื่อคืนตกหนักมาก แต่เมื่อ
เช้านี้หนักนะ ตรงบนบ้าน
แต่ว่าผมแปลกมากเลยพอพอลงอุโมงขึ้นมาตรง
เกษตรหยุดหายไปเลย
เมื่อเช้าตอนตีตอนตีห้าที่ออกมาจากบ้าน หนักมากเลย หนักแถวบ้าน อุโมงค์กั้นฝนเหรอ ตีห้าออกมานี่หนักเหรอ
หนักมากเลยมันตกไม่ทั่ว ไม่ทั่ว
ไม่ทั่วฟ้า เออใช่ตรงในเมืองไม่ตกนะพี่นะ

ทั้งวันอันนี้เราต้องให้เขาอยู่แล้ว

เราจะได้ส่งข่าวให้ท่านผู้ชมจะได้รู้เต็มตัวไปทำงานกัน

เพราะว่าบอกว่าจะมีซึนามิน้ำท่วมหนัก

ให้ทุกคนรีบออกจากกรุงเทพ

ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย

ลายต่างออกไปจำนวนมาก
ทั้งเชื่อและก็ไม่เชื่อด้วย

กรมอุตุนิยมวิทยานะฮะในวันชัย
ศักดิ์อุดมชัยก็เลยออกมากล่าวดังนี้ว่า
เป็นข่าวที่มั่วมาก
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่กรุงเทพจะเกิดซึนามิหรือว่าน้ำท่วมหนัก
ซึ่งตามการคาดหมายของกรมอุตุเนี่ย

ว่าระหว่างวันที่ หก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองเนี่ย
มันจะมีโอกาสนะฮะฝนฟ้า

ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบตลอดช่วง
ซึ่งส่วนมากก็จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ
ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเท่านั้น
บางแห่งแบบพี่หนุ่มไง
ก่อนอุโมงตกหลังอุโมงไม่ตก
ซึ่งปกติมันก็คือช่วงฤดูฝนนะ
จะไม่ให้ฝนตกได้ยังไงล่ะมันเป็นช่วงฤดูฝน

ฉันก็ยังงงอยู่กับชีวิตว่าเวลาฝนตกเนี่ย

ฟุตเตจรายการเราเหมือนหนังวองกาไหวมาก

เวลาเวลาฝนตกทุกคนก็แบบว่าพร่ำบ่นกัน
ใจ ต้องบอกงี้ขอเตือนประชาชนนะฮะในการรับข่าวสารเนี่ยก็ควรที่จะพิ
จารณาก่อนนะฮะจะกระจายข่าวสารออกไปทั้งนี้สามารถที่จะ
ดูข้อมูลนะพยากรอากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นตนกตกใจหรือว่าสร้างความสับสน
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะหกนะ
ไปจนถึงสิบสองเนี่ยทางเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะ
ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง
สำหรับคลื่นลมนะที่ทะเลอันดามันเนี่ยก็จะต้องมีกำลังแรงสูงด้วย
เช่นกันนะฮะประชาชนทุกภาคของประเทศไทย
ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแค่นั้นเอง
เออไม่มี สึนามิ กรุงเทพ ส่วนชาวเรือนะต้องระวังนะ

ทะเลอันดามันก็จะควรออกเรือ
ด้วยความระมัดระวังออกได้ไงแต่ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าฝนฟ้ามันตกหนักมากเลยแต่ซึนามิไม่มีหรอก
เออไม่น่า ขึ้นมาถึงกรุงเทพมายังไง
ก็นั่นไงเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรครูบาตุ๋ย

ใช่ใช่ใช่ เรื่องนี้แหละ แต่ว่าก็สบายใจได้นะครับ
ตกจริงนะที่เราอ่านข่าวก็ตกจริงนะเมื่อคืนนี้ก็โอ้โห

นำเลยแม้กระทั่งการแข่งขันฟุตบอลนะฮะ

ยังต้องสู้กันเกมคัดบอลโลกของไทยกับญี่ปุ่นนะครับ

แพ้กับทางซูบูไลไปนะฮะทางญี่ปุ่นนะศูนย์ประตูต่อสองนะครับ

ถึงแม้ว่าจะพยายามสู้อย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะ
ท่ามกลางกองเชียร์หลายหมื่นคนแล้วก็ฝนก็ตกลงมานะครับ
ทีมชาติญี่ปุ่นไปได้นะพ่ายไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ
ยังคงต้องควานหาแต้มแรกในการคัดศึกฟุตบอลโลกนะฮะ สองพันสิบแปด ต่อไปนะครับ
วันนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยฮะการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เป็นฝ่ายครองเกมบุกมากกว่านะครับและมาได้ประตูขึ้นนำนะฮะ
เปิดบอลจากฝั่งขวามาหน้าประตูให้กับฮารุกุชินะ
พุ่งมงเสียบเสาสองเข้าไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ
ถัดมาอีก ห้า นาทีนะฮะญี่ปุ่นก็ได้ประตูที่สองนะครับ
จากจังหวะที่ทาคุมะอาซาโนะนะฮะ
พลิกบอลสลัดหนีตัวประกบจากฝั่งซ้าย
ก็ไหลใส่พานนะฮะไปหน้าประตูให้
เคซึเกะฮอนดะนะฮะแปลบอลระยะไม่กี่หลา

คือเรียกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ดาหน้าลุยอย่างเดียวเลยนะฮะ
มานาทีที่เจ็ดสิบนะฮะใครได้ลุ้นบ้างนะฮะ
ชนะทิพย์สงกระสินนะฮะจ่ายออกข้างให้กับธิรสินแดงดา
กระชากเข้าไปยิงจิ้มด้วยขวานะครับ
แต่ว่านายทวันญี่ปุ่นเนี่ยยังออกมาปิดมุมเอาไว้ได้
เหนียวเหนียวอ๋อเราก็ได้ลูกหวัดเสียวเนอะ
มาที่นาทีที่เจ็ดสิบห้าทัพสมุไรก็ไม่ได้ประตู

จากจังหวะตัดบอลได้ในกลางสนามนะฮะ

ดีดบอลยาวให้หน้ากับทาคุมะอัสโน

ประกิจดีพร้อมนะตัวสำรองที่เพิ่งปล่อยตัวลงมา
ในครึ่งหลังเสียบเข้าไปที่ชินจิคากาวะนะฮะ
ก็โดนใบเหลืองที่สองไปก็เลยต้องออกจากสนามไป

มีอีกหลายหลายหลายนัดอะ ญี่ปุ่นนี่เขาแข็งไหมในฐานะที่คุณเล่นบอล

ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับ นักกีฬา
ใช่ใช่คุณเป็นคนอย่างนั้นเลยคุณไม่เคยโทร
คุณไม่เคยทำคุณไม่ยุ่งเลยเรื่องจะมาโต๊ะไม่มี
ในมุมของผมเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็แข็งอะ
เพราะว่าเขาก็ติดไปทางแบบบอลโลกอาชีพ
ตลอดอยู่แล้วแล้วก็นักฟุตบอลของเขาเองเนี่ยนะฮะอย่างชินจิคากาวะอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนก็อยู่แมนยูแล้วก็ย้ายตอนนี้ย้ายมาอยู่ดอทมูล

แสดงว่าที่ซื้อตัวระดับนี้นี่ไม่ธรรมดา

แมนยูกับดอดมุนดอดมุนนี่ก็พี่ชนะ
คือเยอรมันเนี่ยถ้าบอลยุโรปเยอรมันชนะเยอะนะ
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนคากาวะเนี่ยอยู่ดอร์ทมุนด์ก่อนแล้วก็ไปอยู่แมนยูแล้วกลับมาดอร์ทมุนด์ใหม่

เนี่ยบุรีรำเนี่ยเพาะตั้งแต่เล็กเลย

แต่จริงแล้วไทยชุดนี้ก็เก่งมากนะ

ซิโก้เองนี่ก็ได้รับการยอมรับนะเก่งนะพี่แต่ว่าบังเอิญว่า ญี่ปุ่นมันแข็งจริงพี่
คือฟุตบอลโลกก็จะมีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่เข้าไป
แล้วก็สาอุสาอุก็ซื้อตัวเยอะ
คือแบบเขาค่อนข้างจะแข็งและอีกอย่างหนึ่งเขาสร้างมาเขาสร้างมานานมาก
ผู้มีเงินเยอะก็จะซื้อตัวแต่ว่าสร้างเนี่ยพี่ตอนนี้ที่บุรีรำไง
ผ่านการคัดเลือกอีสมรักไม่รู้เลยนะว่าลูกติด
แต่ว่าต้องเอาไปอยู่โรงเรียนประจำที่บุรีรำเลยปรากฏว่ามันหนีกลับ
แบบ อีบอสไม่เอาไม่ใช่หนีกลับบอกไม่อยู่มันเด็กเกิน ผมว่านะ
คือแบบทางญี่ปุ่นเองเนี่ยทางเหมือนกับทางยุโรปเอ่ย
ทางอะไรอีกสเปนอังกฤษทางอะไรอย่างนี้

พอเขาเป็นอาชีพแล้วเงินมันเยอะของเรานี่ยาก
แต่ว่าตอนนี้คุณซิโก้ทำได้ดีมาก
แต่คุณซิโก้ขอชื่นชมและขอชื่นชมทีมไทยทุกคนค่ะ
ใช่นะฮะทีมไทยนี่ก็แบบสู้สุดความสามารถ
แล้วก็น่าชื่นชมจริงแต่ละคนนี่แบบทุ่มเทมากนะฮะ
คือเรียกว่าไม่ได้มีการล้า
เอาคืนให้ได้นะ วินอย่าเสียใจนะเห็นซบไปกับพื้น

คือว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาไปสอบโรงเรียนในสิบนะฮะ
แล้วก็ผ่านข้อเขียนอะไรได้ได้ได้หมดอะผ่านหมดอะแต่พอไปสัมภาษณ์แล้วเจอรอยสัก
ซึ่งบางส่วนในลบไปแล้วแล้วเขาก็เลยถอนบอกว่าไม่ได้
ตอนนี้เขาก็เลยไปฟ้องสารปกครองนะคะสารปกครองสูงสุด
มีคำพิพากษาที่นายดำรงศักดิ์หรือนรงโพธิโพธิสาฟ้องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ในกรณีที่ผู้ฟ้องเป็นผู้สอบผ่านข้อเขียน
เพื่อบรรจุเป็นนายสิบตำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น
เมื่อผู้ฟ้องคดีเข้าตรวจร่างกายกลับได้รับผลแจ้งว่า
ผู้ฟ้องมีรอยสักที่ขัดต่อหลักเกณฑ์การบรรจุเป็นนายสิบตำรวจ

ปกครองสูงสุดรับฟ้องและพิจารณาแล้วเห็นว่า
ตรามาตรา สี่สิบแปด ของพรบตำรวจแห่งชาติปี สี่เจ็ด นะฮะ
ผู้ที่ฟ้องเนี่ยไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นผู้มีแผลเป็นมีปานมีรอยสักมีหูดหรือซีด
เขาครอบคลุมหมดนะที่ส่วนต่างของร่างกายซึ่งมีขนาดใหญ่มาก
หรือแลดูน่าเกลียดแต่การที่ผู้ฟ้องคดีนี้มีรอยสักบริเวณกลางหลังใต้ลำคอนั้น
ศาสตร์ว่าเป็นรอยที่เกิดจากการลบรอยสักเขาไปลบแล้วแต่เป็นแผลเป็น
จึงมีขนาดไม่ใหญ่มากและเป็นรอยในร่มผ้าไม่เป็นที่เปิดเผย
สวมเครื่องแบบแล้วก็ปิดมองไม่เห็นและที่สำคัญรอยสักของผู้ฟ้องคดีไม่เป็นอุปสรรค
และขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่คือเป็นตำรวจมีรอยสักที่ลบแล้วเนี่ยเป็นตำรวจได้
คือไม่ได้ทำให้กลายเป็นตำรวจลดลงผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีลักษณะต้องห้าม
ดังนั้นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีมติให้ผู้ฟ้องเป็นคดีไม่ผ่านเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นดุลพินิษฐ์ว่าไม่ชอบดุลพินิจของของตำรวจที่ว่าเขาไม่ผ่านเนี่ยไม่ชอบ

อ่าถ้าแบบเยอะๆ เขาถือว่ามันดูไม่ดีดูไม่สุภาพอื ม

ก็นี่ไงเขามีในร่มผ้ากลางหลัง

แต่ว่าที่คอเนี่ยพอปิดพอใส่เครื่องแบบเต็มยดแล้วเนี่ยจะไม่เห็น
ถ้าเกิดว่ามีรอยสักแล้วคนจะมองว่าเป็นโจรเหรอ?

ปกครองมีคำพิพากษาเลยนะคะว่าให้เพิกถอน
ที่ไปถอนเขาให้เพิกถอนอันนั้นนะฮะ

ตำรวจต้องเพิกถอนนั่นไง
แล้วก็ให้รับเขาไปเป็นตำรวจ

ชนะ อืมเอาเดี๋ยวช่วงหน้านะ
อาถรรพ์งูเจ้าที่ทำสาวใหญ่หายลึกลับ

เมื่อวานนี้มดดำเขาอ่านไปสระอะไรนะห้าเมตร

มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปหาหน่อไม้

ร่างทรงบอกอ๋อโดนงูรัดไว้ข้างใน

เดี๋ยวกลับมาครับ คุณหนุ่ม คุณหนุ่มต้องอ่านข่าวก่อนแล้วคุณหนุ่มกินเข้าไป อร่อยนี่บิน ครับ
เป็นคนที่กินของหน้าได้อย่างน่า

เอาสิไม่อ้วนหรอก
เออพี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าทองม้วนอันนี้อยากรู้
ก็ม้วนไงแล้วเป็นสีทอง
ไหน ใช้วิธี นี่แหละคือสีทอง

ทองม้วน อืมอะโอเค

ลืออาถรรพ์งูเจ้าป่า
ทำสาวใหญ่ ห้าสิบแปด ปีหายตัวลึกลับ นี่ เออคำนี้ค่อยชอบหน่อยสาวใหญ่ ห้าสิบแปดปีไม่ใช่ห้าสิบสองแล้วบอกเป็นแม่เฒ่าวัยห้าสิบสอง โกรธโกรธ นั่นไง
อย่ามาหัวเราะอย่ามาหัวเราะ หากันอย่างนี้เลยเหรอเขาบอกงี้ หรืออาถรรพ์นะฮะเจ้าที่งู จงอางนะฮะผืนป่าสอรฝนะครับ ทำ สาวใหญ่ แม่ เจ้า
วัย ห้าสิบแปด ปีหายตัวไร้ร่องรอยนะฮะเชื่อถูกเจ้าที่เนี่ยงูเนี่ยนะฮะรัดติดกอไผ่บังตาไม่เห็นนะครับ
เรียกว่าตามหากันแบบว่าเป็นร้อยชีวิตเข้าไปตามหากันก็หาไม่เจอนะครับ
ไปหาเลยเหรอเนี่ยผู้สื่อข่าวนะครับรายงานความคืบหน้านะฮะการค้นหานางพิมพันธ์ภูณทวีปนะฮะ
สาวใหญ่วัย ห้าสิบแปด ปีนะครับหายตัวไปที่กลางป่าไผ่นะครับค่ายหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานนะฮะ
หลังเข้าไปหาหน่อไม้นะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าวัน
ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายโมงนะครับทหารเรือเนี่ยได้นำกำลังนะฮะ
ที่สัตหีบนะครับรวมถึงหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่าง
โรจนธรรมสถานนะฮะสัตหีบเนี่ยกว่าร้อยนายปูพรมนะฮะค้นหากันอีกครั้งหนึ่ง
หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาใช้เวลากว่าหกชั่วโมงแต่หาไม่เจอ
สัตหีบ เป็นอยู่ในเขตทหารเรือเหรอคุณ หาไม่เจอ อ่านะฮะ
นางเสาเมาส์ศรีใจนะฮะอายุหกสิบหกปีนะฮะซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนะของนางพิมพันธ์
เผยว่าลูกสาวตัวเองได้ออกจากบ้านไปพร้อมกับเพื่อนห้าคน
เพื่อไปหาหน่อไม้ตนเองเนี่ยก็รู้สึกสังหรณ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
จะเกิดเรื่องไม่ดีก็เลยห้ามปลามบอกว่าอย่าไปเลยนะฮะ
แต่นางก็ไม่ฟังพร้อมพูดทิ้งท้ายไปลางด้วยว่า
ขอไปครั้งสุดท้ายกันละกันแล้วจะไม่ไปอีก นางบอกอย่างนั้น นั่น
ขณะที่เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ทักเตือนลูกสาวบอกว่าให้ยกมือไหว้ขอเข้ามาเจ้าที่ก่อนนะ
ถ้าเกิดว่าจะไปฉี่กลางป่าเนี่ยนางไปฉี่ในป่า
เพื่อนก็เลยทักบอกว่าไม่ได้นะยกมือไหว้ก่อนนะจะฉี่จะอะไรก็ต้องไหว้นะ
นางไม่ไหว้ นางไม่ทำตาม พอกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ห้านะ
ทุกคนก็เลยพากันกลับออกจากป่ามาถึงกลางทางปรากฏว่านางพิมพันธ์เนี่ย ไม่ออกมาด้วย
แล้วคงนั้นไม่มองไม่หาเลยทยอยกันออกมาคือไม่ได้ดูว่าหายไป
ไม่ตอนแรกมาด้วยกันแล้วสักพักนึงเนี่ยก็บอกว่าขอกลับไปเอาถุงถุงหน่อไม้ก่อนลืมไว้

ก็เลยเดินกลับเข้าไปเอาถุงหน่อไม้คนเดียวแล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลย
ไปหาหน่อไม้แต่ลืมถุงหน่อไม้แปลกไปไหม
ก็นี่ไงผมก็งงอยู่เนี่ยพอหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะทางเพื่อนเพื่อนเองนะฮะ
ทางคุณแม่ที่เป็นแม่แม่เลี้ยงแม่บุญธรรมเนี่ยนะครับก็ไปหาร่างทรงแล้วก็พระ
ปรากฏว่าทุกคนจะเป็นร่างทรงเอ่ยพระเอ๋ยเนี่ยพูดตรงกันหมดเลยว่าป่านี้แรงมาก
มีพญางูจงอางตัวดำเป็นงูเจ้าที่ดูแลอยู่
แล้วก็ยังบอกเลยว่าลูกสาวของตนนั้นเนี่ยนะฮะถูกงูรัดเอาไว้กับกอไผ่
บังตาเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น ซึ่งตนเนี่ยเชื่อว่าน่าเป็นเรื่องจริงนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันเนี่ยนะครับพวกที่ไปด้วยกันเนี่ยก็มีการฝันเห็นพญางูดำนะฮะ
ใหญ่มากขวางกั้นทางระหว่างลูกสาวไม่ให้ใครเข้าถึงได้ ฝันก่อน
เออขณะนี้เนี่ยนะฮะก็เลยได้มีการทำพิธีจุดทูปขอขมาเจ้าป่าให้เปิดทาง
แล้วก็บอกว่าทางตำรวจเองเนี่ยนะครับที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกอย่างมากเลย
เพราะว่ามีการปูพรมค้นทุกตารางนิ้วแล้วแต่ไม่เห็นวี่แวว
เบื้องต้นนะฮะได้เชิญตัวคนที่เข้าไปหาหน่อไม้อีกสี่คนมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งเขาก็บอกเดินออกมาด้วยกันแต่ย้อนกลับเข้าไปเท่านั้นเอง

แต่วันนี้เขาจะต้องสอบสวนทุกอย่างเลยอาจจะไม่มีการอาจจะไม่มีการ

ก็เนี่ยเขาบอกเขาค้นทุกตารางนิ้วแล้วแต่ไม่เจอ

นางหนีไปไหนหรือเปล่า เป็นหนี อ๋อ

ถ้าคุณสรุปอย่างนี้เรื่องเปลี่ยนหมดนะ

ก็งงไงมันเป็นไปได้ยังไง

พอเป็นของคุณฉันเครียดไปเลยนะใช่ไหม
แล้วเขาก็เข้าไปหาอยู่เป็นประจำ

ก็นี่ไงเขาบอกว่าขอเป็นครั้งสุดท้าย

มาดูข่าวออนไลน์ของไทยรัฐยังไง

แต่แปลกตรงที่ว่าร่างทรงทุกคนเนี่ยบอก

อันนี้ถ้าความเชื่อไทยเราก็คงไปทำอะไรให้เขาโกรธ

คือเป็นแบบเหมือนแบบเป็นอะไรสักอย่างขึ้นมาเลย

น่ากลัวน่ากลัวเข้าปงเข้าป่าต้องระวังหรือไปฉี่ตรงไหน

เป็นนักศึกษาปีที่สามของมหาลัยแห่งหนึ่ง
สารภาพรักกับสาวรุ่นพี่
ด้วยการเขาเป็นรุ่นพี่ปีสี่เขาอยู่ปีสาม

คือรวบรวมส้มโอคือผู้หญิงชอบส้มโอ
ก็เลยรวบรวมส้มโอทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผล
เอามาวางเป็นรูปหัวใจเพื่อสารภาพรัก
ไว้ที่กลางลานกลางห้างเลยนะคะ
เดี๋ยวดูนี่ไงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าผล
ส้มโอในเมืองจีนแพงนะคะคุณหนุ่ม

วางไว้ในที่ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เขียนข้อความ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อความเช่น

ภาษาจีนไหมอ๋อเพราะถ้าอันนี้เป็นภาษาภาษาอังกฤษ
แล้วก็มีภาษาจีนว่าคุณคือความสุขของผม

ฮาวอยชาวอไอ้หนีนี้เห่าอีบ้า
หลังจากนั้นเขาก็ไปขอความรักกับรุ่นพี่ดังกล่าว

ผมรู้ใจตัวเองว่าผมชอบคุณเข้าแล้ว

ผมอยากจะบอกคุณว่าผมชอบคุณเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงโต้ตอบกลับมานะคะว่า
คุณสร้างความตกใจให้คนให้ผู้คนเป็นจำนวนมาก
ฉันไม่ได้ชอบเธอเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่านั้น

เวลาต่อมาหญิงสาวผู้อกผู้หักอกรุ่นน้องผู้นี้ได้บอก

ส้มโอของรุ่นน้องตั้งใจเพื่อมาขอความรัก

ภายในเวลา สอง นาทีนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผลหายไปในพริบตา

แม้แต่พนักงานทางห้างอดใจไม่ไหว

มากันพลึบ ก็มันเหมือนกับ อยู่อยู่บน

ใช่แล้วสีเขียว แล้วสีเขียวคืออะไร สีเขียว สู้ต่อไปค่ะ ส้มโอเลย ส้มโอไง

สู้นะ คะ นี่ไง นั่นไงนั่นไง

อยากเห็นว่าวันนี้ใส่ที่คาดผมอะไร

เป็นทรงกลมเหมือนกันใช่ไหม

เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก อ๋อเป็นภาษาเยอรมันนะ
มาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องสุขภาพกัน

แต่ในนี้ท้องผูกเนี่ยมันเป็นเริมขึ้นตามที่ลับ

ศึกษาพบความเกี่ยวพันธุ์อย่างประหลาด
ของอาการท้องผูกกับไวรัส

ใช่ที่ทำให้เป็นโรคเริมขึ้นตามที่รับ

พวกเขาเนี่ยสืบเสาะจนพบว่าไวรัสเนี่ยนะ
ได้แพร่จากอวัยวะ
รับเข้าสู่ ประสาทที่ไขสลัง

แล้วก็ไปถึงหน่วยประสาทในลำไส้ใหญ่ส่วนกลาง

ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้น
โดยไปขัดขวางให้นะฮะ
อาหารเนี่ยเคลื่อนจากระบบย่อยเนี่ย

ทำให้ลำไส้ใหญ่พอง

นั่นก็คือพบไวรัสตระกูลเริม
ในหน่วยประสาทของลำไส้ใหญ่ส่วนกลาง
ซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรัง
ดังนั้นหากหมอ ไม่อาจหาสาเหตุ
ของอาการโรคเรื้อรังของลำไส้ได้
สิ่งหนึ่งควรจะนึกถึงคือ
เกิดการอักเสบเพราะไวรัสได้
คือสรุปแล้วเนี่ยคือเป็นเริมก่อน

บางคนเนี่ยเป็นเริมเป็นเริมเสร็จปุ๊บ

เริ่มมันมีหลายร้อยชนิดใช่ไหม
เป็นไวรัสไงมันก็เยอะแยะไปหมดเลย

น่ากลัวสิอย่างเริ่มเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอะไรนะ

แต่คนละแบบกับที่อวัยวะเพจแล้วก็ที่ปากใช่ไหม

เอ้าช่วงหน้านะฮะหญิงแมงมุมนะฮะ

มาตั้งแต่พิธีกรยังไม่มาตื่นเต้นมาก

ตีสามมายืนอยู่กับยามรอปภข้างหน้า

เป็นใครเดี๋ยวเบรกสี่มาคุยกัน

กลับมาเลยค่ะ โดนด้วยเหมือนกันหญิงแมงมุมนะฮะซึ่งเราเคยนำเสนอข่าวของอ้ำกับนัทใช่ไหมที่โดน ปอ โอเค
เอ่ยชื่อเขามาตอนนี้เขาไล่ฟ้องอยู่นะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาจริงดิ ก็ฟ้องมาเหอะปะ
เพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยฟ้องมานะกว่าจะคดี

อย่างพี่ไม่ตายง่ายหรอกเชื่อทรมานก่อน

อันนี้ คุณหญิงแมงมุมเลย อ้างว่าโดนบริษัทคู่กรณีอ้ำกับนัทเนี่ยนะครับ หญิงแมงมุมโดนอะไร เขาเป็นผู้จัด
เบี้ยวเงินค่าทำละครหลายสิบล้านเหมือนกัน
เขาทำให้นั่นไงเรื่องปริศนาอะไรนั่นไงใช่

นอกจากอ้ำกับนัทที่ก็มีปัญหาอยู่เนี่ยนะ
กับบริษัทหนึ่งที่เรื่องเงินค่านักแสดง
หญิงแมงมุมเนี่ยหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคลรัตนกุลเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่โดนบริษัทดังกล่าวเนี่ย
เบี้ยวเงินด้วยเช่นกันหลายสิบล้านเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อครั้งทำละครเรื่องปริศนารัตนวดี
เขาเป็นบริษัทรับจ้างทำให้แมงมุมเหรอ?
ฟังนะฟังนะประหลาดล้ำมาก ก็เลยถาม
เรื่องแรกนะที่เข้ามาทำให้กับ พี พี ที วี นะฮะ ก็คือ สองสาม เรื่องเนี่ยนะฮะมีปัญหาคล้ายๆกันคือทางช่องเนี่ยให้เงินเขาแล้วเขาต้องให้เราแต่เขาไม่ให้เราตอนแรกยังไง
เนี่ยนะคะจะเริ่มจากการจ่ายล่าช้าก่อนนะแต่ว่าแมงมุมเนี่ยโชคดีที่ทางช่องเนี่ยน่ารักแล้วก็เข้าใจว่า production ของเราเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไปนะ
ก็เลยเป็นการโอนถ่ายให้กับทางช่องเป็นผู้จัดการแล้วก็ช่องก็เลย
ไปคุยกับเขาโดยตรงโดยไม่ผ่านแมงมุม

อันนั้นใครเชื้อสีขาวอ๋อสอนราม
ช่องพีวีทีวี จ้างแมงมุมก่อน
จ้างแมงมุมสิถ้างั้นต้องต้องจ้างเขาก่อนเขามาจ้างแมงมุมอีกทีหนึ่งแมงมุมผลิต ถูกไหมฮะช่องจ่าย
ให้ทางเขาทางเขาไม่เอาเงินให้แมงมุมแมงมุมมีปัญหาแมงมุม
เลยต้องวนกลับมาหาช่องช่องก็เลย ในรูปนี้มีคุณปอไหม ไม่มี เออ อะแล้วนั่นใครเสื้อสีขาวอ๋อสอนราม เออก็ ปริศนา แหม จำได้ตั้งแต่แรกแล้วจะเป็นถามสีเก่าสีแก่ ใส่แว่นทำไมเนี่ยใส่แว่นทำไม ไม่อยากรู้ใส่แว่นทำไม ก็แดด

ก็เลยถามเลยก็จำนวนเงินที่โดนไปก็เยอะเหมือนกัน
แมงมุมก็เคยคุยกับเขาแต่ว่าก็ไม่มีผลอะไร
ก็เลยไม่ได้คุยกันซะเลยดีกว่าก็เลิกลากันไป
ทราบข่าวเหมือนอ้ำกับนัทไหมเขาก็บอกก็ทราบ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็เคยคุยดูตามในอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้
ก็เพราะว่าเคยโดนลักษณะให้กำลังจงกำลังใจอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ตอนนี้จะไปบอกรายละเอียดยังไงเนี่ยเขาก็ไม่รู้
เพราะว่ามันคงคนละกรณีกันนี่เป็นต้น
โดย ให้คำแนะนำเนี่ยก็คงจะไม่ได้
รู้ไหมว่าเราก็เลยถามไปว่าเข็ดกับบริษัทนี้ไหม
ก็เข็ดสิคะครั้งเดียวก็เขินพอแล้ว
ทำไมถึงไปร่วมงานกับบริษัทนี้

ก็ได้มาร่วมงานกันเพราะมันเป็นความบังเอิญ
ที่ทางแมงมุมนึกว่าทางช่องเอาเข้ามา

ทางช่องก็นึกว่าแมงมุมเอาเขามา

นี่ก็งงอยู่นะไม่มีใครคุยกัน
ตอนนั้นก็เสียเงินตัวเองไปเหมือนกัน
เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าล่าช้า
ค่าอะไรต่ออะไรต่างนานาอีกเนี่ยนะฮะ
เรื่องรัฐมดีเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องไปถ่ายทำที่เมืองนอก
แต่ทางช่องก็น่ารักค่ะเข้าใจแล้วก็เข้ามาดูแล

ใครเป็นคนว่าจ้างมาตรงไหน แทรกมาได้อย่างที่ไม่มีใคร ก็คือ
ช่องก็ไม่รู้ เท่าที่ฟังดูนะอันนี้อันนี้

กรณีอ้ำเหมือนกันกรณีอ้ำนี่จะสลับที่กัน

คดีเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าต้องถามทางช่อง
เพราะว่าคดีเนี่ยก็ไปจัดการกันตัวเอง

มันอยู่ได้ยังไงขอถามคำ
โชคดีนะผมไม่ไปเจออย่างนี้นะ อืม
วิธีเขาแปลกดีนะ

สะกดดอเด็กรอเรือสละอาพอสัมเภาดอเด็กสละอา

กิฟต์นะครับตัดขาดเกรสน้องสาว
ซึ่งคุณกิฟต์เมื่อก่อนชื่อว่าอรรี
กิฟต์อรรีเปลี่ยนชื่อเป็นดาราพดา
ตัดขาดเกรสน้องสาวลั่นไม่ขอนับญาตินะฮะ
ตลอดชีวิตเลยต่างคนต่างอยู่ไป
เอางี้กิ๊บกับเกรทเป็นดาราป่ะ?

คนมาเป็นแฟนกับพอสนี่คนไหน เกส

ก็คือคุณกิฟต์เนี่ยฮะอรดีเนี่ย

แจ้งสาเหตุหลักมาจากนิสัยส่วนตัวน้องสาวล้วนเลย

ทำไมถึงต้องตัดน้องล่ะ นั่นดิ มันก็คือก่อนหน้านี้ น้องน้องเกรซอะเขาทะเลาะกับพอสลันแล้วเขาก็บอกว่า

แล้วเกรทบอกว่าเหมือนหลอกน้องสาวเขาแล้วเขาก็ออกออกแรงต่อต้านพอสดาบ

เขาอย่างนี้ได้ยังไง สุดท้ายเสียหมาเพราะว่ากลายเป็นหมา สุดท้ายกลับไปคบกัน
รักกันเหมือนเดิม แล้วทางนี้พี่สาวก็ว่า

เนี่ยนะฮะจะไม่โรยไปด้วยกีบกุหลาบซะแล้วนะครับ
หลังจากที่กิฟต์นะฮะยืนยันชัดเจนว่า
ไม่ปลื้มหนุ่มพอสอย่างแรง

ยังเคยหักอกจนน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณแองจี้บอกนะครับ

ยังกลับไปคบกับคุณพอสอีก

ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ขอยุ่งอีกแล้ว

กิฟต์เนี่ยนะฮะได้เผยว่าตอนนี้ตัดขาดความสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับ
ไม่มีให้โอกาสแม้กระทั่งนับญาติ

ตัวเขาเองก็ไม่เคยติดต่อกลับมา
ข่าวไอจีก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาแล้ว

แต่ก็พอจะทราบบ้างนะครับเวลามีเพื่อนมาบอกนะครับ
ไม่นานมานี้เขาก็มาขอให้คุณแม่ไปทานข้าวด้วย

เพราะเขาขอมาแม่ไม่ได้ชวน

ความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เกรสเป็นยังไงบ้าง

สาวกิฟต์บอกว่าปกติกิฟต์ก็เจอคุณพ่อคุณแม่บ่อยนะ

เออใครอะฉันเลยงงเลย ตอนนี้ก็

คือย้ายไปไหนก็ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจ
เราก็เป็นคนมีเหตุผลมากพอ

มีความสุขดีอยู่นี่จบจบพอหลังจากนั้นพอสกับเกสเองก็แท็กทีมนะฮะ
โพสต์จี๊ดเลยบอกว่า ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติ
หลังจากที่กิฟต์เนี่ยนะฮะเขาประกาศตัดพี่ตัดน้องไปแล้ว

คือเกรสคือเกรสเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวคุณกิฟ
ประกาศชัดตัดพี่ตัดน้องดีคีความแรงนี่ก็ไปแพ้กัน

ล่าสุดทางคุณเกรสไม่น้อยหน้าโดยการโพสต์คำคมนะฮะ
แปลเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยว่า
ถ้าเขาเคารพคุณคุณเคารพเขา

เพราะคุณแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง
ไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นคนอื่น
ส่วนทางด้านคุณพอสก็ไม่น้อยหน้า
บอกว่าคนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น
ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วย
ต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด

พี่น้องทะเลาะกันเพราะว่าน้องสาวชอบผู้ชายชอบคุณพอส
คุณพอสเคยเลิกไปพี่สาวออกตัวปกป้อง
วันหนึ่งเสร็จปุ๊บ กลับไปรักกันอีกกลับมารักกันอีก
พี่สาวก็ตอนนี้ก็เลยไม่ได้พูดแล้ว

หลังจากที่เขารักกันอยู่ก็แล้วก็ห่างหายกันไปสิบปี
ตอนนี้ความรักนั้นเบ่งบานตะกานตาไปกันใหญ่

ขวัญอุสามณีขยับความใกล้ชิดกับครอบครัวกอล์ฟด้วยกัน
จูงมือไปเตอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อก๊อฟ

นั่นแม่ แล้วเนี่ยข้างซ้ายอะ แม่ก๊อฟ ใครอะ ก๊อฟไง คนที่นั่งกับขวัญคือ
น้องก๊อฟ แล้วคนที่นั่งฝั่ง ไม่แม่เขาเหรอ แม่เขาค่ะแม่กับพ่อ

พ่อกับแม่ก็ ไม่แม่แม่เขาทางซ้ายแม่ที่เท้าคางส่วนเสื้อสี

อะไรวะไม่พี่ของก๊อฟอะ

พี่ของก๊อฟไม้ ใช่แต่ก็มีคนก็บอกเหมือนกันนะว่า

แต่ว่าอยากเห็นเป็นแม่คุณขวัญนั่งอยู่ด้วย

แล้วก็อยากให้มีอยากให้มีลูกแก้วนั่งด้วย

ส่วนข้างขวัญกับขวัญกับก๊อฟก็อยากให้เป็นป้าตือนั่งอยู่

อยากมาแต่ช่วงนี้ฮานีมูลกับสามีอยู่

ช่วงหน้าช่วงหน้าพิธีกรหนุ่มน้อยมาก
ของเราเนี่ยจะมาตัวเป็นที่นี่เลยนะคุณผู้ชม

เขาจะมาบอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะครับเขาบอกเขาจะมามีเรื่อง
วิสัยทัศน์ใหม่กับทางไทยรัฐด้วย วิสัยทัศน์

สักครู่ค่ะ บ้าปอไหน

อันฟอล อะนี่ไง สวัสดีค่ะ โอ้พิธีกรหน้าใหม่เหรอ อ้าว มาแล้วแหมเพลินเลย สวัสดีครับ มาตั้งแต่กี่โมงคุณเปิ้ลนาคอน

เขานัดคุณลักษณะเหมือนให้คุณมาบินทบาทด้วยไง
ก็เห็นเพิ่งไปบวชมา

ยังหรือเดินละเมอ ยังเมื่อกี้มันนั่งอย่างเงี้ย

ก็เป็นรายการเก่าที่เขามีอยู่แล้วนี่แหละ
แล้วคุณมาแล้วคุณมาทำไมอะมาทำไมอะ

อ๋อ ฉันก็ว่าฉันก็ได้ยินชื่อนี้อยู่

ก็มาช่วยแล้วก็มา

ถ้าเกิดจะเล่ายังไงให้มันสนุกขึ้น
ให้มันถึงตัวขึ้น

วันทุกวัน ทุกวัน ใช่ ทุกวันสด ไหวไหม
ตัวพี่เองทุกวันเลยสด ใช่เพราะว่าเกิดมาเราคือ
ซึ่งมันต้องทำทุกวันทุกวันอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรา ไม่เคยทำ อยากทำ
แบบหนีมาทั้งชีวิต ไม่งั้นก็จบเรียนจบมาก็เป็นพนักงานบริษัทไปแล้วถูกไหมอืม
แต่พอมาวันนี้เนี่ย มันมีความรู้สึกท้าทายเหมือนกันที่ทางไทยรัฐเนี่ยเขามอบโอกาสนี้ให้กับเรา ใช่ไหมแล้วก็มา อืมอืม

ด้วย เจตสกีเสียบ่อย ท้าทาย
ต้องหาเงินซื้อเครื่องใหม่
ไปซื้อแพงๆมาเมียด่านะ เออ โอ้ยเมียเขารักเมียรักเมียหลงคนนี้ เมียด่า

เสร็จแล้ว พอเ ราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมาทำก็เลยลองลองดูนะลูกอะลูกอะลูกจะทำ
เพราะว่า เราเหมือนกับเราอยู่วงการบันเทิงนี้มา สามสิบ ปี อืม
ค่ะ ใช่ไหมฮะฮะ

ผมเข้าเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งนะเรียนมาปีหนึ่ง

ตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนั้นเป็นดัชชี่อะ

กรรมการเป็นใครวะ งงอะไร
โด โดมอนแมนอย่ามาดัชชิโดมอนแมน
ขึ้นหน้าปกไอ้

เดี๋ยวนะนี่ยังไม่ถึงเนื้อรายการเลยเนี่ยที่พูด
แต่เวลาจะหมดแล้ว รายการเนี่ยสรุปมันเป็นแบบยังไง

เราเราเรามอง เห็นไง รู้ไส้รู้ พุง

รู้จักพี่น้องคนเยอะแล้วมันเหมือนกับ

ในมหา ในคณะไง น้องๆใน เอ อ
มหาลัยตอนนี้น้องรักใคร

สดยังไงคุณก็ต้องออกพื้นที่

อายุขนาดนี้ให้ออกไปพื้นที่

ก็จะมีทีมงานเนี่ยออกไปออกไป

มันเป็นมันเป็นการสัมภาษณ์สด

เราจะไปถึงนั่นอย่างนี้ มีตัวด้วย อ่า

กับบทบาทหัวหน้าทีมเผือกเฉพาะกิจ พร้อม อันนี้ทีม เผือก

สุด แซ่บ ยิ่งกว่าครั้ง ไหนๆ รู้มากแล้ว ตอนนี้ใส่ ส้นสูง

กับปฏิบัติการพิเศษ
แบบนี้

อ๋อนี่คุณไปตามกันอย่างนี้เลยเหรอ?
เป็นผัวหรือเป็นเมียครับ

เห็นหน้าด้วย ไม่เอา มาเฉพาะเสียงไง ถูกต้องถูกต้อง

จริงตัวไม่เกี่ยงสถานที่
กับบันเทิงไทยรัฐ อ๋อ คือคือ
สมัยนี้คือสมัยนี้นะฮะ

จะมาโทรโทรให้หนุ่มทำอะไรอยู่ไหม

ใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราเรา อย่าพี่อย่างนี้มัน

ถามสารทุกข์ถูกฉุกดิบ วันดีคือดีอยู่กับน้องๆ
อันนี้ดีแล้วค่ะนี่หนุ่มเหมียวดีแล้วค่ะ
จะได้มีคนมาทำคดีแทน

เวลาเก้าโมงสิบห้าเนี่ยถึงเก้าโมงสี่สิบห้าเนี่ย
สมมุติว่าหนุ่มกำลังจ็อกกิ้งอยู่ที่สวนลุม มาเลย
สนใจอะพี่สนใจเวลาเขาอยู่กับเด็ก สัมภาษณ์
พี่ไม่สนใจเรื่องมันจ๊อกกิ้งไม่สนใจเรื่องมันอยู่กับใคร
อันนี้สนใจกว่า โอ้โหจะเหลือเหรอ นี่หนุ่มมีเด็กเหรอ
มีครอบครัวแล้ว เอาอีกแล้ว นี่เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่
ไปเผาบ้านผมเลย เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะเริ่มวันจันทร์นี้ฮะวันจันทร์ที่สิบสอง
วันจันทร์ที่สิบสอง โอเค นี้แล้ว เราเราอาจจะได้ดูข่าวแรกเลยนะฮะ
มาแลกข่าวกัน ข่าวแรก รู้ป่ะเสกโลโซกับ
จะขึ้นศาล อ่าไม่รู้
ดี ระหว่างที่ศาลกำลังพิพากษาอยู่นั้น
พี่เล่นพี่เล่นเลยฮะ

เราโชคดีมากเพราะว่าเราเนี่ยสงบเสงี่ยมมานาน

มีข่าวนี่ผีเข้าเด็กนักเรียนชั้นประถม

พูดไปจนปิดรายการเลยพูดไปเรื่อยไป ไม่รู้

อากาศแค่ห้านาทีแล้วพี่ก็ต้องกลับ
เนี่ยสดจะเป็นอย่างเงี้ยระวังไว้ดี ถ้าไม่ถ้ามัวแต่ยืดยา ไม่เอา นี่คุณ โทรหาเอาก็ได้นะ โทรเหมือนรายการที่ผมกำลัง
เทิงไทยรัฐนะ คุณไม่ต้องเสียเวลา

รอแหกขี้ตารอเสียเวลาที่อีกหน่อยบันเทิงไทยรัฐ

ตามไปถึงบ้านเลย ตามไป ถึงที่ คุณถ่ายละคร อยู่คุณ จ็อกกิ้งวันนี้ ตอนเย็นตอนเย็นไม่มีนะครับวันนี้ตอนเย็นงดโอเคครับลาไป

อยู่ที่ไหนเราจะไปถึงที่นะ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำอะไรบ้าๆอย่างนี้พอทีหลังไม่ต้องแล้วนะ อย่างนี้ไม่ต้องอย่างนี้
ไม่มี